วันนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะพาเพื่อนไปสัมผัสกับรสชาติของความเป็นต้นตำรับจริง
ความพิเศษของเขาก็คือรสชาติที่ไม่เหมือนใคร

หนึ่ง นุ่มมาก

ใครที่คิดว่าขนมไทยเนี่ยจะต้องหวานอร่อย

บอกเลยว่าเธอจะต้องร้องไห้ให้กับรสชาติของเขา

เหมือนกินมะพร้าวไปแบบสามสิบลูกอะ

ซึ่งเขาเนี่ยไม่ค่อยคุ้นชินกับวัฒนธรรมความเป็นไทย
หรือว่าของกินอะไรแบบไทยๆ วันนี้จะพาเขาไปสัมผัสบรรยากาศ
ความเป็นไทยอาหารไทยแบบสุดๆ เขาต้องร้องว้าวเลย แต่ไม่รู้เขาอยู่ไหนแล้ว ว้า ว รัศมี แขค่ะก็อย่างที่บอกนะคะว่าเพื่อนแขก็คือเป็นสาวสวีดิชมาแล้วอยู่นี่ไงล่ะ ฮัลโหล สวัสดี ครับสวัสดีครับ
ใช่ก็คือไปอยู่แต่เด็กแล้วต่างประเทศอย่างนั้นเราคิด
ไทยที่แบบสไตล์ชาวต่างชาติต้องกินได้ยิ่งมา
อยู่เมืองไทยอีก ก็ได้กินแค่เกาหลี แขกอาหรับ นะ อาหาร ไม่จริงๆคืออยู่เมืองไทยบางทีอะ อ่า ที่พูดนี่คือ เป็นอาหารหรือเป็นอะไรยังไง อาหารเนาะ

ของความเป็นต้นตำรับจริงๆ

เริ่มเลยกับ ร้านแรกร้าน ลุงแดง มา ไป อ่า
คือจะบอกว่าร้านลุงแดงเนี่ยเป็นร้านขนมไทย
ความพิเศษของเขาก็คือรสชาติที่ไม่เหมือนใคร

จะบอกว่าเจ้าของก็คือเขาพิถีพิถันมาก
ด้วยการ ใช้เตาถ่านและไม่ได้ใช้แก๊ส อ่า
เริ่มชิมเลยแล้วบอกหน่อยว่าอันไหนอร่อยที่สุด

กะทิแบบว่ามันหวานมัน
อันนี้ของโปรดฉันเลยคือคลองแคลง

ดีมาก แต่เท่านี้คือยังไม่พอยังมีอีกเพราะฉัน รู้ว่าเธอกิน ได้อีก ไม่ อีกเอา มา

ร้านนี้ก็คือเป็นอีกร้านที่สองที่แบบว่าเป็นต้นตำรับอีกเช่น เดียวกัน อ่า

เดี๋ยวก่อนเธอฉัน ได้ยินร้านป้าแอลเขามีขนมอะไรไม่รู้อะ ค่ะ ทำไมคะ

นั่นก็คือขนมชื่อว่าดาวล้อมเดือน

คือดาวล้อมเดือนเนี่ยก็จะมีความพิเศษตรงที่ว่าไม่มีที่ไหนมีที่นี่
แล้วก็เป็นรสชาติที่แบบต้นตำรับมันจะลักษณะคล้ายเหมือนบัวลอย

มีทั้งความหวานความเค็มที่มันแบบเป็น combination ที่มันเลิศ โอ้

ใครที่คิดว่าขนมไทยเนี่ยจะต้องหวานตลอด

กะทิดีๆเคี่ยวดีๆมันหอมหวานมัน
ถ้าอย่างนั้นร้านสุดท้ายไฮไลท์ร้านนี้เธอต้องชอบ

แล้วเป็นร้านที่พัฒนาไอเดียและจุดเด่นสไตล์ไทย

ซึ่งต้องบอกเลยว่ารสชาติก็คือหอม

เหมือนมีมะพร้าวประมาณสิบล้านลูก

รออะไรล่ะ เธอฉัน เป็นคนชอบมากเลยนะ ไป ดิ

เดี๋ยวก่อนเธอ

สวัสดีค่ะจะชมชนเลยค่ะจากทั่วประเทศเลย
ชุมชนยิ้มได้ จ้า อ๋อ นี่ไง

พี่อยากได้อันเนี้ยถุงผ้าขาวม้า
ถุงผ้าขาวม้าพิมพ์ค่ะ ใช่ อะไร

ไปไปร้านไอติมต่อเร็วฉันอยากกินไอติมแล้ว

มาถึงแล้วไฮไลท์ที่ฉันบอกเธอ ไม่

เป็นร้านไอศกรีมกะทิสด
แบบแท้แบบไม่จกตา
คือนอกจากจะเป็นไอติมกะทิสดแท้แล้วนะคะ

หอมหวานมันละมุนลิ้นท่องไว้เลย
แล้วเดี๋ยวดูเลยว่าเข้าไปข้างในมันหอมหวานมันละมุนลิ้นจริงหรือเปล่า

แขเอาข้าวเหนียววุ้นมะพร้าวทองม้วนค่ะ
ส่วนฉันก็คือเอากะทิเหมือนกันค่ะ
ท็อปปิ้งก็เอาเป็นฟักทองข้าวเหนียวทองม้วนน้ำมันสไลด์

ใส่ ซะไม่มีที่ให้กินไอติมเลยอะ มัน
บอกเลยว่าเธอจะต้องร้องไห้ให้กับรสชาติของเขา

แล้วก็คือมันจึ้งใจมากแล้วนอกจากรสชาติที่พวกเราเลือก
ที่ตักเนี่ยที่เป็นแบบที่เป็นถ้วยเนี่ยก็จะมีเนี่ย

อันนี้มีรสอะไรบ้างคะคุณแขไหนลอง present หน่อย สิ นี่ค่ะ

เขาจะมีรสชาติใหม่ๆทุกเดือนมาเรื่อยๆเลย อุ้ย

ที่นี่เนี่ยคือความดีงามของเขาแล้วเธอฟังนะ
ไอศครีมกะทิสดนะคะมะพร้าวที่นำมาใช้ทำที่เป็นวัตถุดิบนะคะ
ส่งตรงนะคะ straight from ประจวบคีรีขันธ์เลย
ถือเป็นการเขาเรียกว่าอะไร เพิ่มมูลค่าทางการเกษตร
แล้วก็ยังเป็นการยกระดับวัตถุดิบท้องถิ่นของไทยเราด้วย

ซึ่งจะบอกว่านอกจากเหล่านี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ย
เมื่อกี้เนี่ยฉันเล็งเห็นเลยว่าหน้าเมนูเขามีไอศครีม soft serve
ซึ่ง สีน่ารักมาก เดี๋ยวฉันจะไปสั่งเธอรอแป๊บ

เกรซรับรองเลยว่าจะต้องถูกใจร้านไอศครีมกะทิสดสเตชันแน่นอนค่ะ
เพราะเขาใช้มะพร้าวที่ดีที่สุดที่ส่งตรงมาจากอำเภอทับสแก่

แหล่งปลูกมะพร้าวของเมืองไทยที่ขึ้นชื่อเรื่องความหอมหวานมัน
และนี่แหละค่ะคือเคล็ดลับความอร่อยแบบไทยแท้
ที่ใครได้ชิมแล้วจะต้องจึ้งใจแน่นอน
นี่บรรยากาศข้างในร้านก็คือน่ารัก
จึ้งใจอะไรไปหมด ดีงา มทุกอย่างนะคะ ใช่
ตั้งแต่รสชาติของไอศครีมรวมถึงร้านแล้วก็คอนเซ็ปต์
ใครนะคะที่อยากจะมากินมาอร่อยเหมือนกับพวกเรานะคะ ก็มาได้เลยที่นี่นะคะ
กะทิสด Station นะคะ ที่ปตทสำนักงานใหญ่นะคะ
ถนนวิภาวดีรังสิตก็มาได้เลย

เพราะอย่างเช่นน้ำมะพร้าวเนี่ยบางทีต้องออเดอร์ก่อนล่วงหน้า

รวมถึงสามารถสั่งได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นด้านหน้านี้ได้เล

เดี๋ยวจะต้องแนะนำเพื่อนที่อยู่สวีเดนเวลาเขามาไง

ของอร่อยอร่อย นี่ บางที เขาอยากกินของหวานที่มันแบบ
ระดับตำนานรสชาติแบบ ว่าแบบถึงพริกถึงขิงจริงๆแล้ววันนี้เป็นยังไง missionใช่ นี่

เห็น ปาร์คไม่แบ่งจ้าต้องมาตามมาชิมกันเองที่นี่กะทิสดสเตชันนะคะ